ดูประเด็นข่าวสารทางด้านการเมืองกันหน่อยนะคะ
ก่อนที่จะมาดูประเด็นการเมืองร้อนที่เป็นอยู่นะในปัจจุบัน
ย้อนกลับไปดูคดีเก่าค้างเก่ากันหน่อยนะคะ
ปรากฏว่า ห้า คดีก่อนหน้านี้มีการพิพากษาไปแล้ว สาม คดี

คุณผู้ชมกรณีที่ธนาคารกรุงไทยปล่อยกู้ปล่อยกู้ให้กับกลุ่มกฤษดามหานคร

สำหรับคดีนี้อายการเป็นโจทยื่นฟ้อง
ตั้งแต่ สิบสาม มิถุนายนปี สองพันห้า
ขออนุญาตเท้าฟาร์มนิดหนึ่ง ค่ะ คุณทักษิณชินวัตรเนี่ยเป็นจำเลยที่หนึ่ง

สารก็เลยมีคำสั่งให้จำหน่ายคดีออกจากสารระบบความชั่วคราว

มีพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูล

คือให้ศาลสามารถพิจารณาความลับหลังจำเลยได้

สารดีกาแผนกคดีอาญาของผู้ดำรงตำแหน่งทางการเมือง
ก็เลยมีคำพิพากษายกฟ้องนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีในคดีนี้
เนื่องจากเห็นว่าพยานหลักฐานไม่เพียงพอ
เพราะพยานฝ่ายโจทย์ที่เบิกความกล่าวอ้างถึง
เขามีการกล่าวอ้างถึงบิ๊กบอส
เป็นเพียงคำกล่าวอ้างที่คิดไปเองว่าบิ๊กบอสคือดรทักษิณชินวัตร
ทำให้ไม่มีน้ำหนักรับฟังได้ว่า
ดรทักษิณเป็นผู้สั่งการให้อนุมัติสินเชื่อวงเงิน เก้าพัน ล้านบาท
จากธนาคารกรุงไทยให้กับกลุ่มกฤษฎามหานคร
โดยที่ไม่ดูฐานะทางการเงินไม่ดูความสามารถในการชำระหนี้
และเพราะฉะนั้นแล้วนะคะศาลเห็นว่าไอ้คำว่าบิ๊กบอสเนี่ยมันไม่มีอยู่จริง

อกจากนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะก็มีการสั่งถอนหมายจับด้วย
เพราะว่าก่อนหน้านี้มีการสั่งออกหมายจับไปใช่ไหม
ล่าสุดก็มีการสั่งให้ถอนหมายจับด้วยนะคะ
ถ้าเกิดว่าย้อนกลับไปดูเนี่ยสำหรับดรทักษิณชินวัฒน์
ถูกอายการสูงสุดยื่นเรื่องต่อที่ประชุมใหญ่
สารดีกาให้นำคดีที่ดรทักษิณเป็นจำเลย
แต่ถูกจำหน่ายคดีออกจากสารระบบมาไต่สวนลับหลังอย่างน้อยห้าคดี
มีการพิพากษาไปแล้ว สาม คดีก็คือคดีทุจริตโครงการหวยบนดิน
คดีนี้สารดีกาสั่งจำคุกสองปีไม่รอลงอาญา
เพื่อการส่งออกและนำเข้าแห่งประเทศไทยปล่อยกู้ให้พม่า สี่พัน ล้านบาท
คดีนี้สารดีกาสั่งจำคุกสามปีไม่รอลงอาญา
อันนี้สารดีกาสั่งยกฟ้องแล้วก็มาวันนี้คดีที่สี่

เพราะฉะนั้นลุ้นคดีสุดท้ายก็คือคดีที่ห้า
คดีแปลงสัมปทานดาวเทียมเอื้อบริษัทชินคอปนั่นเองนะคะ

สิ่งที่มันเป็นประเด็นสดร้อนสำหรับประเด็นการเมือง
ก็คือกรณีพ่อของคุณจรวินยู
อาจารย์โกวิทย์วงสุรวัตร

มีการไปลักษณะคือเหมือนไป เอ่อ พูด เอ่อ

วิพากษ์วิจารณ์สารดีกาสารรัฐธรรมนูล

กรณีนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่
กรณีปมถือหุ้นสื่อ
วันนี้ค่ะสารรัฐธรรมนูลก็เลยเรียกไป
ปรากฏว่าใช้เวลาสักประมาณหนึ่งชั่วโมงในการชี้แจง
หลังจากนั้นก็เดินทางกลับโดยที่ไม่ได้มีการให้สัมภาษณ์ต่อสื่อมวลชนนะคะ
ค่ะ มาดูทางด้านของคุณวิษณุเครืองามรองนายกรัฐมนตรีบ้างนะคะ
ที่ได้พูดถึงกรณีนี้บอกว่าเข้าใจว่าเป็นการเรียกของเลขาธิการศาล
เพื่อไปถามว่าตั้งใจหรือหมายความว่าอะไร
พร้อมทั้งระบุนะคะว่าความผิดฐานละเมิดอำนาจศาลรัฐธรรมนูญเพิ่งมีตามกฎหมายใหม่
ค่ะ ทุกคนจึงต้องระมัดระวังด้วย ส่วนที่นายปิยบุตรแสงกนกกุล
เลขาธิการพักอนาคตใหม่ระบุว่าการวิจารณ์ไม่ใช่การละเมิดอำนาจศาล
ก็อยู่ที่ศาลจะเป็นคนตัดสินค่ะกรอบกฎหมายความผิดคือสิ่งที่เป็นการล่วงเกิน
ทำให้เห็นว่าสารไม่เป็นกลางไม่ยุติธรรมเกิดความจูงใจให้เกิดความรู้สึกที่ไม่ดีต่อศาล
หรือสิ่งที่สารสั่งห้ามไว้แล้วละเมิดอันนี้ก็มีเกณฑ์โทษทั้งปรับแล้วก็จำคุกอยู่ด้วยนะคะ
นายปิยบุตรแสงกนกกุลเนี่ยพูดถึงการวินิจฉัยสมาชิกภาพของนายธนาธรด้วย
ถึงกรณีการถือครองหุ้นสื่อของศาลรัฐธรรมนูญ ว่าแตกต่างจากกรณีคดีนายดอนปรมัตถ์วินัยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศค่ะ
แต่เมื่อความจริงที่ปรากฏมีการปฏิบัติไม่เหมือนกัน ล่าสุดนายธนาธรจึงทำหนังสือร้องขอความเป็นธรรมต่อศาลรัฐธรรมนูญอีกครั้ง
เพื่อให้ศาลพิจารณายกเลิกคำสั่งยุติการปฏิบัติหน้าที่สสและสั่งให้นัดตรวจพยานหลักฐานกำหนดวันไต่สวนกันต่อไปนะคะ